อีกหนึ่งคู่คู่นี้ต้องยอมรับเลยว่า
ยอมสยบแทบเท้าก็ว่าได้สำหรับหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งโอ้โห
ก่อนหน้านี้คุณแพทย์นับประพาเขามีการถ่ายคลิปคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการแบบว่าลงโทษแฟนนุ่มหลังจากที่ไปถ่ายรูปกับพริตตี้สาว

อันนี้แหละที่มันเป็นเหตุที่ต้องยิง

ทำยังไงอะเอาไปเปรียบแล้วใครเสีย

เอาล่ะได้เวลาแล้วค่ะ

โหดจริงไรจริงนะคุณค่ะ

แล้วก็คว้าตำแหน่งรองแชมป์พร้อมถ้วยรางวัลมาครองได้สำเร็จ
ด้วยการคุกข่าวมอบถ้วยพร้อมข้อความว่า
ส่งมอบถ้วยรางวัลให้ราชินีเด็กแว้น
เรียกเสียงกรี๊ดกราดเกรี้ยวกราวจากบรรดาแฟนคลับอัครประภากันสนั่นไอจีเลยค่ะ

อัครปภาเรสซิ่งของทั้งคู่เบนท์เรสซิ่งและแฟนคลับ
ก็ยิ่งได้เห็นความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่หวานคู่นี้นะคะ
แล้วก็การันตีด้วยภาพเป็นหลักฐานมัดตัวว่าฝ่ายชาย
หมดสิทธิ์ใช้ตำแหน่งพ่อบ้านใจกล้า
ถอดเขี้ยวเล็บเขี้ยวเสืออะไรออกแล้ว
เวลาเจอพริตตี้ในสนามมาเป็นแมวเหมียวแสนเชื่องของแพทย์นับประพา
รางวัลมาซีโรราบเอามามอบให้กับแพทย์นับประ
นี่หลังจากที่โดนทำโทษริอาจไปถ่ายรูปกับพิตตี้ที่สวยกว่า